เพราะฉะนั้นไปอีกที่หนึ่งดีกว่านะคะก็เป็นประเพณีโบร่ำโบราณของชาวอีสาน
นั่นก็คือพิธีพิธีการหาบขี้วัว เพื่อที่จะเอาไปบูชา
เอองานนี้นะเขาก็มีเสิร์งในขบวนกันด้วย
ยิ่งใหญ่อลังการสนุกสนานคึกคักแค่ไหนไปดูกัน
โอ้ย ม่วนคักม่วนหลายโอ้
นี่คือสวยงามหาบอะไรนะคะ หาบวัว
ใช่ซึ่งมันเป็นปุ๋ยปุ๋ยคอกนั่นแหละ
เป็นอีกหนึ่งประเพณีของชาวอีสานที่เขาสืบทอดปฏิบัติกันมาแต่โบร่ำโบราณนะคะ
โดยเชื่อกันว่าเมื่อถึงวันขึ้นสามค่ำเดือนสามของทุกปี
ฟ้าตะไขเปิดประตูฝนให้ตกลงมาสู่โลกมนุษย์
ชาวอีสานก็เลยถือเอาเลิกสำคัญนี้นะคะนำปุ๋ยคอกที่ได้จากขี้วัวขี้ควายนี่แหละ
เอาไปใส่ในเรือกสวนไร่นาของตัวเองเพื่อที่จะตระหนักถึงความสำคัญในการฟื้นฟูบำรุงดิน
เป็นการเตรียมดินเข้าสู่ฤดูการเพาะปลูกต่อไป ค่ะ
และนอกจากการประกอบพิธีนี้แล้วก็ถือว่ายังเป็นการร่วมกันทำกิจกรรมสนุกสนาน
อย่างเช่นการฟ้อนรำการเสริงด้วยนะคะนี่เป็นบรรยากาศของงานบุญเบิกฟ้า
บวงสวงแม่โพศพและพิธีหาบปุ๋ยคอกไปใส่ผืนนานะคะ
คุณผู้ชม เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีสำคัญที่จัดขึ้นมาโดยตลอด
แต่คุณผู้ชมค่ะในงานนี้นอกจากจะมีการบำบวงสวงแล้วนะคะ
ก็ยังมีพิธีเสี่ยงทายคางไก่ด้วยนี่ค่ะพ่อหมอจับที่คางไก่
ก็คือเอาไก่ไปต้มแล้วก็จะดึงช่วงคางไก่ออกมา
ช่วงปากมันเนี่ยออกมามาดูซิว่าดึงออกมาแล้วเนี่ย
คางไก่มันออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างไร
ถ้าออกมาสวยงามเป็นซี่เรียวนี่นะคะก็จะให้ผลทำนายทายทักว่า
โชคดีฟ้าร้องทางทิศหรดีหรือว่าทิศตะวันตกเฉียงใต้
ชาวบ้านก็เชื่อว่าน้ำท่าจะอุดมสมบูรณ์
ฝนจะดีตกต้องตามฤดูกาลนั่นเอง นี่ไงคะคุณผู้ชม ครับ
เป็นอีกหนึ่งประเพณีของชาวอีสานเวลาเขาต้องการจะเสี่ยงทายอะไร
ก็ดูเสียงไทยไก่หรือแม้แต่พิธีมงคลสมรสของชาวอีสาน
ก็ใช้วิธีการเสี่ยงทายคางไก่เหมือนกัน
ว่าจะอยู่กันร่มเย็นเป็นสุขหรือเปล่า นะก็ เป็นประเพณีคู่กันมาของชาวอีสานกันแบบนี้นี่เอง
มาฝากคุณผู้ชมนะคะเผื่อว่าใครที่อาจจะไม่เคยได้สัมผัส
วัฒนธรรมประเพณีแบบนี้ดูตลอดข่าวของเราก็เหมือนได้ไปสัมผัสแล้วนะ
ใช่ถูกต้องน่ารักมากเลย